วันนี้เราตามคดีหลายคดีที่อยู่ในความสนใจของท่านให้เช่นเคยนะครับ

โดยเฉพาะคดีที่เกิดขึ้นกับพริตตี้สาวลัลลาเบลนะฮะ
ก็อย่างที่พูดคุยกันมาหลายวันนะครับว่าแง่มุมของคดีนี้
ไม่ใช่เรื่องของพริตตี้คนหนึ่งที่ไปทำงานรับงานแล้วก็เสียชีวิตเท่านั้น
แต่มันมีอะไรอีกเยอะแยะไปหมดที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันมีมิติทางด้านเรื่องของข้อกฎหมาย
มันมีเรื่องของการขยายผลในการทำงานของพริตตี้ที่ถือว่าจริงแล้วก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องนะเป็นเรื่องของภัยสังคมก็ว่าได้
เพราะใครจะไปรู้ว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่เอาละทำงานลักษณะแบบนี้

ใช่ค่ะก็เป็นอาชีพที่เขาทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างสุจริตครับ
แต่ก็ต้องมาเจอกับอันตรายแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันได้เหมือนเดิมผ่านทางไลน์ของไทยรัฐค่ะ
แล้วเรื่องต่างมันก็เริ่มขยายผลมากขึ้นแล้ว
วันนี้ตกลงคดีเนี่ยมันแยกเป็นสองเรื่องแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

แต่ถ้าจะสรุปเอาไว้ณขณะนี้ก่อนนะ

จากคดีการเสียชีวิตของลาลาเบล
ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ตำรวจออกหมายจับในน้ำอุ่น
พริตตี้หนุ่มที่พาลาลาเบลไปที่คอนโดของตัวเองเนี่ย

ในระหว่างที่มีคดีของลาลาเบลมีพริตตี้สาวอีกคนนึง
คืนวันที่สิบหกกันยายน
วันที่ลาลาเบลมารับงานที่บ้านที่บางบัวทอง
แก๊งโซฟาแดงอะที่จัดปาร์ตี้อะ
ลาลาเบลถูกนายน้ำอุ่นพาออกจากบ้านไปตอนประมาณห้าโมงเย็น ใช่ค่ะคือลาลาเบลรับงานก็คือช่วงเวลาบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีพริตตี้สาวที่ต้องไปรับงานต่อ ครับ อืม
ก็คือพริตตี้สาวที่ชื่อว่าเดียเขาบอกว่าไปต่อช่วงประมาณสี่ทุ่มแล้วก็ต่อยาว

นายน้ำอุ่นพาลาลาเบลไปแล้วแต่เขายังมีปาร์ตี้ของเขาอยู่ ค่ะ

แต่เดียบอกว่าตื่นมาตอนเช้าก็คืออังคารที่สิบเจ็ดกันยายน

คือไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยเธอก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดี

นั่นเท่ากับว่าระหว่างทางที่มันมีอะไรเกิดขึ้นกับลาลาเบลที่คอนโดของน้ำอุ่นเนี่ย
ในบ้านหลังนี้มันก็มีเรื่องเกิดขึ้นกับพริตตี้สาวที่ชื่อเดียด้วย
แก๊งโซฟาแดงที่บ้านบางบัวทองเนี่ยหกคนด้วยกัน
ส่วนคดีของลาลาเบลอยู่ที่สนบุคโลเป็นพื้นที่เกิดเหตุ

ดูคดีของลาลาเบลก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ตำรวจสามารถควบคุมตัว

การเสียชีวิตของนางสาวทิติมา

วัยยี่สิบห้าปีควบคุมตัวได้เมื่อวานนี้
หลังจากที่ พ่อกับแม่ก็มารับออกจากคอนโดไป
หลังจากตัวเองถูกหมายจับแล้วไปแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมัน
โดยไม่รู้ว่าสายสืบเขาก็ตามประกบอยู่ ก็ถูกควบคุมตัวมาที่สน.ค่ะ บุคโลนะครับ
สอบปากคำอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็สอบสิบกว่าชั่วโมงนะฮะสามข้อหาที่นายน้ำอุ่นถูกแจ้ง
ก็คือพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์โดยใช้กำลังประทุษร้าย
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปีโดยใช้กำลังประทุษร้าย
และนวงเหนียวกักขังผู้อื่นหรือทำด้วยประการใด
ให้ผู้อื่นปราศจากอิสรภาพทางร่างกายถึงแก่ความตาย
ซึ่งนายน้ำอุ่นยังให้การภาคเศษเหมือนเดิมนะครับ
ก็คือบอกว่าเขาคือคนที่อยู่ในคลิปวงจรปิด
ในเหตุการณ์ที่เห็นว่าอยู่กับลาลาเบลจริงนั่นแหละ
แต่ตลอดช่วงเวลาที่เขาอยู่กับลาลาเบล
เขาไม่รู้เลยว่าลาลาเบลเสียชีวิตแล้ว
เช้าวันนี้นายน้ำอุ่นถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวออกมาจาก

เพื่อพาไปพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็ทำประวัตินะฮะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศที่สนบุคโลในวันนี้เลยนะครับ
น้ำอุ่นก็ถูกสอบเครียดทั้งวันนะครับ
ก็มีช่วงที่ถูกนำตัวออกมาเพื่อ
นำไปพิมพ์ลายนิ้วมือทำประวัติด้วยนะครับ
ก็ยังสวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าตลอดเวลานะฮะ
แต่ผู้สื่อข่าวบอกว่าเท่าที่สังเกตเนี่ย
แม้จะมีหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
แต่ดูแล้วก็เครียด ดูแล้วเครียดนะครับ
ก็ช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ก็เอาข้าวกล่องไปให้สองกล่อง
แล้วก็เอาน้ำให้ดื่มนะฮะก็เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ยังกินได้ปกติ ระหว่างคุมตัวมาทำประวัติ นักข่าวก็พยายาม
ถามว่าเออกังวลไหมเรื่องขดงคดีแต่น้ำอุ่นไม่ตอบนะฮะ ก็มียกมือปฏิเสธ
บอกไม่ขอตอบคำถามอะไรพวกนี้นะครับ
โดยพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำ เพิ่มเติมด้วยนะครับ
วันนี้ในชั้นการจับกลุ่มแล้วก็ชั้นสอบสวน
วันนี้ทั้งวันนายน้ำอุ่นก็ยังปฏิเสธข้อกล่าวหาเหมือนเดิมนะครับ
ก็บอกเหมือนเดิมว่าเขาอยู่กับลาลาเบลก็จริงนะ
แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
สุดท้ายแล้วพนักงานสอบสวนก็ ทำคำร้องเพื่อนำตัวไปฝากขังต่อสารพร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเห็นว่าคดีนี้มีอัตราโทษสูง
หากผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวไปเกรงว่าจะหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
หรืออาจจะไปก่อเหตุร้ายประการอื่นนะครับ
สุดท้ายก็คือไม่ได้รับการประกันตัวนะคะซึ่งช่วงบ่ายค่ะ
พนักงานสอบสวนก็ควบคุมตัวนายน้ำอุ่น ออกมาจากห้องประชุม
แล้วก็รีบนำตัวขึ้นรถคุมขังเพื่อไปที่สารอาญาธนบุรี
ระหว่างที่นำตัวขึ้นรถเนี่ยค่ะ
นักข่าวก็พยายามที่จะสอบถามน้ำอุ่นเพิ่มเติม
นักข่าวถามในลักษณะที่ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้โอเคไหม
น้ำอุ่นพยักหน้าตอบรับเหมือนกับว่าก็โอเค
แต่คำถามอื่นไม่ได้ตอบอะไรนะคะ

และขณะที่ตำรวจคุมตัวเพื่อทำการฝากขังในน้ำอุ่น
แม่ของน้ำอุ่นก็ได้ยื่นคำร้องค่ะ
พร้อมกับหลักทรัพย์เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวต่อศาล
ซึ่งตำรวจเขาก็คัดค้างการประกันตัวนะครับ

สุดท้ายแล้วนะครับสารพิจารณาแล้วเห็นว่า
พฤติการตามคำร้องฝากขังที่พนักงานสอบสวนทำเรื่องมายังศาลเนี่ย
พฤติการของนายน้ำอุ่นเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับ
แล้วพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัว
เพราะฉะนั้นการปล่อยตัวชั่วคราวจะเป็นอุปสรรคหรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อการสอบสวน
ศาลจึงไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะฮะก็ถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวไปเข้าเรือนจำทันทีเลยนะครับ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ราชธรรมนำตัวในน้ำอุ่นไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษธนบุรี
จากนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าญาติจะไปยื่นขอประกันตัวตอนไหนอย่างไรก็ต้องไปยื่นกันต่อ
ระหว่างการต่อสู้คดีในชั้นนี้นะครับ
เดี๋ยวจะมีการขยายความเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับคดีของลาลาเบลเพราะว่ามีหลายคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งข้อหาในน้ำอุ่นสามข้อหา
เช่นเรื่องของการกักขังหน่วงเหนียวหรือเรื่องของการกระทำอนาจารย์
หลักฐานอะไรนำมาซึ่งการแจ้งข้อหาเหล่านี้โดยเฉพาะเรื่องของการอนาจารย์
คือเราเห็นคลิปภาพก็คือคลิปภาพในบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ย่านบางบัวทองก็เห็นเพียงแค่น้ำอุ่นคือเต้นแล้วก็โอบกอดลาลาเบล
แล้วก็เห็นน้ำอุ่นอุ้มลาลาเบลลากลาลาเบลไปตรงไหนที่ถือว่าเป็นการกระทำอนาจารย์
จุดไหนที่ถือว่าเป็นการกักขังหน่วงเหนียวเพราะว่าบ้านหลังที่จัดปาร์ตี้ก็ไม่ใช่บ้านของลาลาเบล
กักขังหน่วงเหนียวได้ยังไงเดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะทางทนายเจมส์จะออกมาอธิบายเพราะว่าหลายคนสงสัยตรงจุดนี้นะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะมาดูอีกหนึ่งคดีที่เป็นคดีพริตตี้สาวที่ชื่อว่าเดียที่เล่าคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นนะคะว่าเดียเขาก็ไปงานปาร์ตี้บ้านหลังเดียวกันกับที่ลาลาเบลไปที่บางบัวทองเนี่ยแหละค่ะ
แต่ไปทีหลังก็คือไปถึงช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม แต่เดียเขาบอกว่าพอตื่นมาตอนเช้าสิบเจ็ดกันยายนเขาไม่ใส่เสื้อผ้าเลยไม่เหลือแม้กระทั่งเสื้อชั้นในกางเกงใน ครับ
เธอก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบางบัวทองข้อหาอาณาจารย์ครับ
ทีนี้ค่ะล่าสุดศาลจังหวัดนนทบุรีออกหมายจับคนที่อยู่ในบ้านที่จัดปาร์ตี้เนี่ยนะคะ
คนค่ะพลตำรวจรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
เดินทางไปติดตามความคืบหน้าคดีแก๊งปาร์ตี้ย่านบางบัวทองนี่แหละค่ะ
สภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีบอกว่าตำรวจรวบรวมหลักฐานมีทั้งพยานวัตถุมีทั้งประจักษ์พยานนะคะรวมไปถึงหลักฐานที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจพิสูจน์ในบ้านหลังที่จัดงานปาร์ตี้เพิ่มเติมเมื่อยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมา
ตำรวจบอกว่าคดีนี้หลักฐานแน่นและหลักฐานค่อนข้างชัดเจนก็เลยขออนุมัติศาลจังหวัดนนทบุรีออกหมายจับหกคน
ค่ะสองข้อหานะคะหนึ่งข้อหาซ่องโจรซึ่งข้อหานี้โทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ข้อหาร่วมกันกระทำอนาจารย์โทษจำคุกไม่เกินสิบปีนะคะ
หรือปรับไม่เกินสองแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ผู้ต้องหาทั้งหกคนที่ถูกออกหมายจับที่อยู่ในงานปาร์ตี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ
นายชัยพลพันนาหรือในคิว
นายนาธีสถิตพงศถาพรหรือในตี
สองพี่น้องโดนทั้งคู่เมื่อวานเพิ่งสาบาน ที่ศาลพระภูมิเอง นี่เป็น

ใช่ค่ะสองคนนี้เป็นคนเช่าบ้านหลังนี้นะคะแล้วก็จัดงานปาร์ตี้
แต่ว่าช่วงแรกแรกที่มีการดำเนินคดีเรื่องของคดีลาลาเบลเนี่ยค่ะ ครับ
ปิงปองเนี่ยเขาเป็นคนที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าบ้านที่จัดงานปาร์ตี้เป็นภาพที่หลายคนสงสัยว่าคือใคร
เพราะว่าเป็นภาพที่น้ำอุ่นอุ้มลาลาเบลออกมาจากบ้านที่จัดงานปาร์ตี้
เพื่อพาลาลาเบลไปขึ้นรถแต่มันมีอีกคนนึงที่อยู่ในคลิปภาพนี้คือใคร
เจ้าของบ้านในคิวกับในตีเป็นคนมาบอกนะคะว่าอ๋อคนนี้ปิงปองเพื่อนเขาเอง
เขาแวะมาเอากุญแจที่บ้านแล้วบังเอิญเห็นน้ำอุ่นอุ้มลาลาเบลจะพาไปขึ้นรถ
และน้ำอุ่นก็บอกปิงปองว่าแฟนเมาปิงปองก็เลยช่วยถือรองเท้าแล้วไปส่งถึงรถ
เขาบอกแบบนี้นะตอนแรกนะ คือนายคนนี้เหมือนกับเป็นแค่เพื่อนบ้าน
แต่ไปไปมาเนี่ยถูกหมายจับในคดีของพริตตี้ที่ชื่อเดียที่มาตอนกลางคืน ก็เลยคาดการณ์ว่า
เป็นไปได้หรือไม่ว่าพอเข้าไปในบ้านแล้วอยู่ต่อยาวไงร่วมงานปาร์ตี้ที่มีเดียมาต่อตอนสี่ทุ่มอะ
นึกออกไหมเพราะว่านี่คือตอนห้าโมงเย็นไงคะ ไม่อย่างนั้นจะอยู่หนึ่งในหกที่ถูกออกหมายจับ
ที่ไปร่วมอนาจารย์ก็อาจจะเข้าไปเอากุญแจแล้วอยู่ต่อยาวเป็นไปได้หรือไม่แต่ว่า
หรือไม่ก็ไม่ได้บอกความจริงในตอนแรกบอก
แค่ว่าเพื่อนบ้านผ่านมาแล้วก็ เพื่อนเพื่อนเขา อืมแต่ เขาบอกเป็นเพื่อนเขาไม่ใช่เพื่อนบ้าน ที่รู้จักกัน
ส่วนคนที่ห้าค่ะนางสาวพัฒนันรักษากุลหรือปีใหม่
คนที่หกนายกฤษดาโลหิตดีหรือโนบิหรือว่าโนบิตะ
ตอนแรกเหลือสองคนที่ยังไม่ได้จับนะก็คือปีใหม่ที่เป็นพริตตี้กับโนบิตะ
เพราะว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดครับแต่สุดท้ายเนี่ยปีใหม่เขาเพิ่งมอบตัวกับตำรวจสพบางบัวทองเมื่อช่วงเย็นเองนะคะ
นางสาวพัฒนันรักษากุลค่ะเมื่อช่วงเย็นนี้ก็ไปมอบตัว
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวเข้าห้องสอบสวนทันทีนะคะส่วนนายกฤษดาหรือโนบิตะเนี่ยค่ะ
ทำธุระอยู่อุดรธานีตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเดินทางเข้ามอบตัวเช่นเดียวกัน
ว่าคืนนี้น่าจะมาถึงดังนั้นถ้าโนมิตะมาถึงคืนนี้ก็ถือว่าหกคนที่ถูกออกหมายจับ
ก็อยู่ในการควบคุมตัวของตำรวจเรียบร้อย
ปีใหม่นี่เป็นพริตตี้ที่มารับงานที่บ้านในวันนั้นเหมือนกัน

ใช่ไหมฮะแต่ไม่รู้ว่าเธอมาช่วงเวลาไหนอะไรยังไงนะเอาเป็นว่าถูกหมายจับด้วย
โนปิตะนี่เป็นเพื่อนกับเจ้าของบ้าน
ใช่ ก็อยู่ร่วม ปาร์ตี้ที่มาร่วมงานปาร์ตี้
เดี๋ยวเราจะทำแผนผังให้ดูอีกทีว่าในบ้านหลังนี้มีใครอยู่บ้างในช่วงจัดงานปาร์ตี้นะคะ

ใช่ค่ะเดี๋ยวอีกครู่เดียวว่าเอ๊ะแล้วคนที่เหลือทำไมไม่ถูกจับ

ตำรวจก็จะต้องสอบปากคำผู้ต้องหาทุกคนค่ะ

ถ้าสอบปากคำเสร็จคาดว่าพรุ่งนี้จะต้องนำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ
ยืนยันว่าตำรวจทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ทีนี้แหละก็จะต้องประสานกับทางตำรวจนครบานและตำรวจสนบุคโล
เพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไป
รวมถึงก็จะรับรองความปลอดภัยพยานในคดีด้วยค่ะ
ตรงนี้เราขอเวลาสอบสวนนิดหนึ่งฮะเดี๋ยวสอบสวนทั้งสี่คนเนี่ย
เราจะได้ข้อเท็จจริงทั้งหมด แล้วยังไม่พอถ้าหากพาดพิง
หรือมีบุคคลอื่นที่มากกว่านี้ทางผู้การจังหวัดและก็ทางบางบัวทองเนี่ย
ก็จะดำเนินคดีทั้งหมดนะครับซึ่งขณะนี้ตัวละครเราทราบอยู่แล้ว
แต่เราขอเวลาสอบสวนนี้ว่าเขาก็ทำผิดในในองค์ประกอบ กฎหมายใดนะครับ
ไม่ต้องห่วงตรงนี้เราเราจะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา
พยานทุกคนทุกสายทุกคนทางเจ้าที่ตำรวจยินดีที่จะดูแลเป็นกรณีพิเศษเลยนะฮะ
แล้วก็รับรองความปลอดภัยครับผมยืนยันได้ครับ
หรือกลุ่มแก๊งบุคคลกลุ่มในนี้ถ้าได้ยินเสียงผมนะ
ท่านจะต้องท่านจะต้องอยู่ในกรอบนะครับท่านอย่าทำผิดกฎหมาย
ซึ่งคดีนี้น่าสนใจตรงพยานหลักฐานเนี่ยแหละค่ะ ครับ
พยานหลักฐานที่ทำให้สารอนุมัติออกหมายจับเรื่องนี้เนี่ย
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าหลักฐานสำคัญก็คือ
กางเกงชั้นใน กางเกง ผ้าห่ม มีเชื้ออสุจิติดอยู่ค่ะ
แต่อสุจินี้ยังไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นคราบอสุจิของใครครับ
แต่นี่คือหลักฐานสำคัญมาก นำมาซึ่งการออกหมายจับหกคนนี้
เดียบอกว่าตื่นเช้ามาเธอไม่ได้ใส่เลยใช่ ไม่มีอะไรอยู่ที่ตัวเลย
คือคนที่บ้านถ้าบอกว่าไม่ได้ทำอะไรไม่มีการล่วงละเมิดไม่มีอะไรเนี่ย
มันก็มีคำถามแน่นอนว่าแล้วที่กางเกงชั้นใน ใช่
มีคราบอสุจิอยู่ได้อย่างไร ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
หรือถ้าจะมีใครทำแล้วคนอื่นจะรู้จะเห็นจะเป็นใจหรือว่าจะมีส่วนร่วม
อะไรยังไงหรือไม่เนี่ยค่ะอันนี้ก็ต้องไปแก้ข้อหากับตำรวจแล้วล่ะ อืมนะคะ
ครับ ก็
มีผู้ที่อยู่ในบ้านในวันนั้นเนี่ยนะครับ สิบคนด้วยกันนะครับ
จากการสืบสวนสอบสวนสอบปากคำพยานแวดล้อมทั้งหมดนะฮะ
สมาชิกในบ้านที่บางบัวทองนะครับบ้านของในคิวกับในตีที่จัดปาร์ตี้
เมื่อวันที่สิบหกกันยายนต่อเนื่องถึงสิบเจ็ดกันยายนเนี่ยนะครับ มีสิบคนด้วยกันเป็นผู้ชายห้า
ผู้หญิงห้านะครับถ้าดูตาม รายชื่อทั้งหมดเนี่ยนะครับ
แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็จะมีน้องเบลหรือว่าลาลาเบลด้วย
เพราะว่ามารับงานพริตตี้ที่บ้านนี้นะครับในการเอ็นเตอร์เทนชงเหล้าดื่มเหล้าเป็นเพื่อนนะครับ
มีเฟิร์สเฟิร์สนี่คือแฟนของคิวเจ้าของบ้าน อืม
ปีใหม่ก็เป็นพริตตี้ที่ถูกว่าจ้างมาเหมือนกันนะครับแล้วก็เดีย
เป็นพริตตี้ที่ถูกว่าจ้างมาแต่ว่ามาคนละช่วงเวลากับเฟิร์ส ค่ะ
กับขออภัยฮะกับเบลนะ เดียเนี่ยมาตอนสี่ทุ่มนะครับ
อีกคนนึงนะครับ เป็น เพื่อน ที่เขาตามรายงานเนี่ยบอกว่าชื่อวาวาหรือยังไงเนี่ยแหละ
นะแล้วก็เขาก็แค่มาเพื่อจะขับรถมาส่ง เพื่อนของในคิวอีกคนนึงที่ชื่อว่าโนบิ
หรือว่าโนบิตะนะครับผู้หญิงห้าคนนี้จะเห็นว่าแน่นอนว่าน้องเบลคือผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะนะครับเฟิร์สปีใหม่ถูกหมายจับส่วนเดียคือผู้เสียหาย
ค่ะที่ไปแจ้งความอีกคนนึงไม่ได้โดนหมายจับ เพราะว่าเขาแค่ขับรถมาส่ง แค่มาส่ง
อืมมาเป็นเพื่อนแฟนขับรถมาส่งค่ะผู้ชายที่ชื่อโนบิที่มางานปาร์ตี้ที่นี่
ผู้ชายอีกห้าคนนะครับที่อยู่ในงานนะครับท่านผู้ชมครับปาร์ตี้โซฟาแดงเนี่ย
ก็แน่นอนนะครับคือในคิวเจ้าของบ้านเจ้าของงานปาร์ตี้ในตีที่เป็นเจ้าของบ้านเป็นพี่น้องกับในคิว
มีนายโนบินะครับที่เป็นเพื่อนของคิวที่มาร่วมงานปาร์ตี้ด้วย มีนายน้ำอุ่นพริตตี้หนุ่มที่พวกเจ้าของบ้านบอกว่าเขาขอมาด้วย
หลังจากที่รู้ว่าลาลาเบลมาก็น้ำอุ่นก็เลยขอมา
อีกคนนึงเป็นเพื่อนของคิวนะฮะที่เป็นคนขับรถมาส่งโนบิหรือว่าโนบิตะนะครับ
อ่านี่นะฮะจะเห็นว่าในคิวในตีถูกหมายจับ นายโนบิหรือโนบิตะก็ถูกหมายจับ
ใช่ค่ะ นะครับนายน้ำอุ่นถูกหมายจับไปก่อนแล้วแต่ว่าเป็นคดีของลาลาเบล นะ อืม
อีกคนนึงไม่ถูกหมายจับเพราะว่าเขาแค่ขับรถมาส่งนะครับอ่า
นี่คือเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็สมาชิกในบ้านนะครับ ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าย้อนไปเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราเห็นภาพที่สองพี่น้องเจ้าของบ้านที่บางบัวทอง
เจ้าของงานปาร์ตี้โซฟาแดงเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ไปจุดทูบสาบานกับสารพระพรมของหมู่บ้าน ค่ะ
ยืนยันเลยว่าหนึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นไม่รู้เห็นอะไรทั้งสิ้น
เรื่องของลัลลาเบล น้ำอุ่นมาเขาก็อยู่กันสองคนกินกันดื่มกันอยู่กันสองคน
แล้วก็พากันออกจากบ้านไปไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นสองที่พริตตี้
ที่มารับงานที่บ้านเหมือนกันแต่มาต่อจากลาลาเบล
แล้วตื่นมาบอกว่าถูกล่วงละเมิดถูกอนาจารย์ ไม่มี ไม่มีการล่วงละเมิด
ไม่ได้ทำอนาจารย์อะไรสาวพริตตี้ที่ชื่อเดีย โอ้แต่สาบานขอให้มีอันเป็นไปเลยนะ
ถูกต้องบอกหากผิดคำสาบานเนี่ยขอให้พวกเขามีอันเป็นไปเลย
เมื่อวานนะฮะเดี๋ยวลองย้อนไปฟังหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ขอสาบานในตรงนี้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องการตาย
ใดทั้งสิ้นของน้องเบลนะครับแล้วก็ไม่ได้เคยลวนลามหรือทำอนาจารย์ของนางน้องเดียแต่อย่างใด
ถ้าเกิดว่าผิดคำสาบานตรงนี้เต็มใดขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไป
ข้าพเจ้าสาบานว่าข้าพเจ้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับน้องเบลอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่ได้มีการมอมเหล้าไม่อะไรเลยข้าพเจ้าขอให้
ข้าพเจ้าตายถ้าสมมุติฆ่าโกหกหรือพูดเท็จครับผม
สงสัยตอนนั้นอาจจะเห็นนักข่าวเยอะตื่นเต้นประมาทด้วยหรือเปล่า บอกสมมุติ
ถ้าสมมุติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เอาเป็นว่าเพิ่งสาบานเมื่อวานนะครับ
เราก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะพูดไม่จริงหรือว่าสาบานเท็จอะไรพวกนี้นะ
มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกันแล้วกันก็เลยย้อนไปให้ฟังหน่อย ค่ะ
วันนี้ถูกออกหมายจับก็ถูกควบคุมตัวไปเรียบร้อยแล้ว
แต่เมื่อวานคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวทัศน์ทีวี
ได้คุยกับในตีเจ้าของบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ด้วยนะครับ ซึ่ง
ในตีนะครับหรือว่านายนาธีสถิตพงศ์สถาพรเนี่ย
เมื่อวานยังบอกอยู่เลยว่าพอเขาเห็นข่าวรู้ข่าวว่า
นายน้ำอุ่นถูกออกหมายจับแล้วในคดีลาลาเบลเขาก็สบายใจขึ้นนะ
บ้านเขาที่จัดปาต้งปาร์ตี้ตรงส่วนที่ต่อเติมมา
กะว่าเดี๋ยวก็จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับลาลาเบลอ่า
ก็จะปิดแล้วปาต้งปาร์ตี้ไม่จัดแล้วทุกอย่างจะได้จบกันไป
ส่วนคดีที่พริตตี้สาวที่ชื่อเดียไปฟ้อง
พวกเขาเรื่องการล่วงละเมิดอนาจารย์ที่สพบางบัวทองเนี่ย
เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะเขาก็กำลังรอดูอยู่ว่า
คดีจะเป็นยังไงแต่ขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
สิ่งสำคัญตอนนี้คือที่เขาบอกเมื่อวานนะค่ะ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเราอยากได้คอมพิวเตอร์คืน อืม
พิวเตอร์ที่บ้านเขาเนี่ยที่ตำรวจยึดไปเนี่ย
เพราะว่าเขาจำเป็นต้องใช้เขาใช้เล่นหุ้น
เพราะว่าเขาทำงานเรื่องเนี่ยเล่นหุ้นซื้อขายหุ้น
งานการเขาแย่เลยนี่เขาบอกอย่างนี้ใช่อ่าบอกว่าปกติเนี่ย
แล้วก็ขายของออนไลน์ด้วย รายได้เขามีกันอยู่สามคนเนี่ย
เขาอยู่กันสามคนเขามีรายได้กันแค่เดือนหนึ่งห้าหมื่นบาทนะ
ไม่ได้ร่ำลงร่ำรวยอะไรไม่ใช่ว่าโอ้โหจัดปาร์ตี้ทุกคืนแบบร่ำรวยเงินทอง
ถ้าตำรวจจะตรวจสอบเส้นทางการเงินก็พร้อมให้ตรวจสอบ
ยืนยันว่าบ้านของเขาที่จัดปาร์ตี้เขาไม่ได้เป็นซ่องโจร
เขาแค่เป็นสถานที่ดื่มเหล้าแล้วเพื่อนมาสังสรรค์ด้วยเท่านั้น
แต่ล่าสุดเหมือนกับมีข้อมูลเป็นรายงานข่าวนะครับจริงไม่จริงก็ไม่แน่ใจ
บอกว่าบางคืนจัดปาต้งปาร์ตี้มีไลฟ์ ให้พักพวกดูด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่าเออมันต้องต้องไลฟ์ทำไมนะ
ค่ะก็ดีค่ะไลฟ์ก็จะได้เป็นหลักฐานทำอะไรผิดก็ถูกดำเนินคดีได้ง่าย
แต่เดี๋ยวนี้ไลฟ์มันมีหลายรูปแบบนะคุณเดี๋ยวมาสอน

ไลฟ์แบบโลกสวยมันมันก็มี ไลฟ์แบบสวยงามมันก็มี
ไลฟ์เฉพาะ กลุ่มของเขาต้องเสียเงินเสียทองเข้าไปดูแต่มีอะไรให้ดูบ้างก็ไม่รู้มันก็มี
ยิ่งถ้าเป็นกลุ่มแบบนั้นเนี่ยนะก็อาจจะมีแค่ข้อหาเพิ่มไง
อาจจะไม่มีก็ได้อาจจะเป็นแค่รายงานข่าวใช่ไหม
เดี๋ยวลองฟังหน่อยนะครับที่เมื่อวานนี้เขาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐไว้นะครับ
มีหมายเรียกเรายังไม่รู้เรียกเรื่องอะไร มันเป็นไปไม่ได้หรอกเอาจริงๆถ้าเกิดว่ามันขนาดนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะในงานเราก็มีผู้หญิงถูกปะเออแล้วยิ่งเป็นไอ้เฟิร์สด้วยไปอนาจารตีหัวแตกไปดีดิ เออถูกไหมแล้วพริตตี้มันก็น้องเขาก็จ้างมาอย่างที่เห็นน่ะพอจ้างมามันก็ไม่ใช่แค่คนเดียวมันก็มีหลายๆคนก็เห็นอยู่ตามที่ออกข่าวแล้วเราจะทำอะไรได้
ถ้างั้นเราก็ต้องเป็นข่าวตั้งนานแล้วสิถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ย
ไป ล่วงละเมิดอนาจารย์ก็ถูกตีหัวแตกพอดี
ก็ไม่เป็นไรตำรวจบอกหลักฐานแน่นอันนี้
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นบ้านที่มีอิทธิพลด้วยนะครับ
ไม่มีผู้มีอิทธิพลหนุนหลังนะไม่มีใครช่วยเหลือคดี
ในตีบอกว่าสงสัยคงอยากดังนี่อันนี้ก็มุมมองของเขานะ
แต่ผู้หญิงสักคนนึงเนี่ยนะถ้าจะอยากดังด้วยเรื่องที่ว่า
ตัวเองถูกล่วงละเมิดอนาจารย์นี่มัน ก็คงไม่อยากดังอย่างเงี้ย ไม่มีหรอกค่ะ
แต่ว่าเป็นโมเดลลิ่งที่เป็นคนติดต่อให้
ตอนนี้เตรียมทนายความไว้สู้คดีแล้วเตรียมฟ้องกลับข้อหามินประมาทด้วย
หากทุกอย่างพิสูจน์ออกมาแล้วว่าตัวเองบริสุทธิ์
ก็จะมีการฟ้องกลับเรื่องข้อหามินประมาทแน่นอน
เพราะว่าต่อเติมโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทางเจ้าของบ้านที่เช่าอยู่บอกว่าเดี๋ยวจะไปคุย
สัปดาห์หน้าเรื่องการต่อเติมอะไรพวกนี้นะครับ
อืมวันนี้เราก็เลยให้คุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่ไปดูที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากมีหมายจับออกมาแล้วก็ควบคุมตัวเจ้าของบ้าน
แล้วก็คนที่อยู่ในงานปาร์ตี้ในคืนนั้นไป
ปรากฏว่าช่วงเย็นวันนี้ค่ะบ้านก็ถูกล็อกเงียบกริบเลย

ก็เลยไปคุยกับคนแถวนั้น เขาก็ให้ข้อมูลกับเรานะคะ
ยินดีให้ข้อมูลแต่ไม่ได้เปิดเผยหน้าตาอะไร
เขาเล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่า อยู่กันสามคน
ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ไม่ออกมาสูงสิงกับใครไม่มาคุยกับเพื่อนบ้าน
คนในหมู่บ้านไม่มีใครรู้จักเลยค่ะครับแต่ก็พอจะเห็นหน้าค่าตากันบ้าง
ที่ผ่านมายอมรับว่าถ้ามีเวลาทั้งหมดเขาก็จะจัดปาร์ตี้กินเลี้ยงอะไรกันอยู่ในบ้าน
ไม่ได้ส่งเสียงดังหรือสร้างความเดือดร้อนรำคาญอะไรให้เพื่อนบ้านหรอก
ก็มีบางครั้งที่กินหน้าบ้านแต่ไม่บ่อยส่วนใหญ่เขาก็ดื่มกินกันในบ้านของเขา
คุณป้าท่านนี้นะคะที่อยู่แถวนั้นใกล้กับบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
ก็บอกว่าพอมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านรู้สึกว่าโอ้โหเสียชื่อมากเลย
หมู่บ้านนี้เสื่อมเสียชื่อเสียงไปเลยเพราะว่าข่าวนี้โอ้โหคนก็ให้ความสนใจ
แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในหมู่บ้านนะคะ
แต่ก็ยอมรับว่าคนในหมู่บ้านไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวสูงสิงกับบ้านหลังนี้
ก็เลยไม่รู้เรื่องมาก่อนว่าบ้านหลังนี้เขาปาร์ตี้กันในลักษณะไหนยังไง
เขาทำบ่อยไม่บ่อยป้าก็ไม่รู้เขาไม่ได้สนใจ
เขาอาจจะบ่อยหรือไม่บ่อยอันนี้ก็เดี๋ยวจะว่าไม่รู้ก็ไม่ได้
เดี๋ยวก็จะหาว่าอยู่แค่นี้ไม่รู้คือเราไม่สนใจอะเขาไม่ได้เอามาเขลิกอะไรอย่างเงี้ย
พอโดนจับแล้วถึงรู้ว่าเขาชื่ออะไรจริงไม่รู้จักชื่อเขา
ก็เห็นเขาทุกวันนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่คุยกัน
มันคนละรุ่นเรารุ่น ย่าตายายเขาแล้ว มันเสียชื่อหมู่บ้านมันเสียอยู่แล้วแหละ หมู่บ้านมันเสียแล้วว่า
คนที่เขามากินมันเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
เจ้าของบ้านเขาก็ไม่ได้คิดต่าง ไม่ได้คิดว่าจะถึงกับ กินแค่นี้ถึงกับต้องมีการเสียคนเป็นคน
ตอนนี้ไม่รู้ก็ไม่รู้จักเขาไม่เคยคุยกัน
เออจริง เอามาจากไหนคำพูด ใครเขาจะไปทำขนาดนั้น
ไม่รู้ไม่เคยรู้จักเขาไม่เคยคุยกัน ก็อย่างเงี้ยเย็นมาผู้สูงอายุก็มากันอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้
นี่ก็คือคดีในส่วนของเจ้าของบ้านปาร์ตี้นะครับหกคนที่ถูกออกหมายจับในวันนี้
นะครับรายงานล่าสุดเนี่ยบอกว่าห้าในหกที่ถูกควบคุมตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
เพียงนายโนบิที่อยู่ที่อุดรธานี
คาดว่าจะมาถึงคืนนี้ ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดนะครับ
ตำรวจก็จะคุมตัวเพื่อที่จะสอบสวนดำเนินคดีไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพาไปฝากขังที่ศาลนะฮะเพราะว่าตามอำนาจแล้วก็มีขอบเวลาที่จะต้องควบคุมตัวไว้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่
กี่ชั่วโมงทั้งหมดยังปฏิเสธข้อหาอยู่นะครับ
อืมทีนี้ค่ะทางครอบครัวของลาลาเบลอะค่ะ
วันนี้เนี่ยทางครอบครัวพร้อมทนายความได้ไปติดต่อขอรับศพเพื่อเก็บรักษาร่างของลาลาเบล
แล้วก็ไปคุยกับทางกระทรวงยุติธรรมด้วย
ไปคุยกับทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยทางครอบครัวคุยสองเรื่อง
เรื่องแรกก็คืออยากจะให้มีการชนะสูตรเพิ่มเติม

ลาลาเบลไม่น่าจะเสียชีวิตเพราะแอลกอฮอล์แต่เพียงอย่างเดียว

เป็นการชนสูตรเบื้องต้นว่า
เป็นหนึ่งในสาเหตุการเสียชีวิต
ก็คือเรื่องของแอลกอฮอล์ส่วนสาเหตุอื่น

ของการชนะสูตรในขั้นสูงต่อไป

ที่ไปคุยกับทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยค่ะ
ไปคุยเรื่องของการขอความช่วยเหลือ
ในส่วนของเป็นค่าใช้จ่าย

นายชวลิศและนางสุภามาศนรพันธ์พิพัฒน์

เข้าพบว่าที่ร้อยตรีธนกฤษ
จิตอารีรัฐเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

ยื่นคำร้องขอความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรม

ชนสูตรศพลาลาเบลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะไม่เชื่อว่าเสียชีวิตจากการดื่มเหล้าเกินขนาด
แล้วก็ข้องใจเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ที่ทิ้งเสื้อผ้าของลาลาเบล

ทั้งที่คดียังไม่ยุติเลย
ขอในส่วนของการฝากศพน้องไว้นะครับ
เนื่องจากในขณะนี้ศพเก็บอยู่ที่วัด
แล้วก็เราก็ขอฝากไว้ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก่อน
จนกว่าว่าผลคดีจะขี้คาย
ผลตรวจ ต่างมันก็ยังไม่ออกทั้งหมด

พนักงานสอบสวนมี ทิศทางคดีที่ชัดเจนขึ้น

อันนี้ก็อาจจะมีการชาปนกิจ

ขณะที่แฟนนุ่มของลาลาเบลค่ะนายนัดดันัยหอมเทียนทอง
ก็บอกว่าตอนนี้ครอบครัวสูญเสียเสาหลักนะคะ
ก่อนหน้านี้ตัวเองก็ไม่ได้มาช่วยดูแลลูกสาว

ลูกสาววัยสามขวบของลาลาเบลก็เป็นลูกสาวกับแฟนคนก่อน
ก็ติดต่อกันบ้างนะคะ
ก็ไม่คิดว่าลาลาเบลจะจากไปเร็วขนาดนี้ไม่มีสัญญาณบ่งบอกผู้สั่งเสียอะไร
ตอนนี้ยังไม่มีใครฝันถึงนะแล้วก็ไม่มีความเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ
ที่คนบอกเออลาลาเบลไปหาไปเข้าฝันอะไรแบบนี้
ทางครอบครัวบอกว่าไม่เชื่อแล้วก็เบลยังไม่เห็นมาหาคนในครอบครัวเลย
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยน้องไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นครับ
ใช่ก็ไม่ได้มีลางไม่ได้มีอะไร
ฝันว่าเรารู้สึกไหมว่าเขายังอยู่กับเราหรือว่า อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันครับไม่ไม่ได้ ไม่ได้ฝันถึงไม่ได้มาหาอะไรเลยครับ
ทางครอบครัวก็ต้องสู้กันต่อไปอะครับก็ต้องพวกเพื่อนพี่อะไรอย่างนี้
ก็จะพยายามที่จะคอยช่วยเหลือน้อง บ้างในตามที่สามารถที่จะทำได้ครับ
ว่าในเรื่องที่เรียนน้องว่าน้องจะไปในอนาคตไปในทางไหนก็จะ
ก็จะต้องคอยช่วยแม่เขาดูอะครับ
ทีนี้ค่ะทางกระทรวงยุติธรรมบอกว่าเบื้องต้นนะคะ
จะให้ความช่วยเหลือครอบครัวของลาลาเบลดังนี้นะคะ
หนึ่งเลยก็คือจะช่วยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีทางแพ่ง
เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ที่ทำให้ลาลาเบลเสียชีวิต
แม้ว่ากองทุนยุติธรรมจะมีเงื่อนไขในการให้ความช่วยเหลือคนที่มีฐานะยากจน
แต่กรณีพ่อแม่ของลาลาเบลอาจใช้ช่องทางยื่นขอรับความช่วยเหลือได้
เนื่องจากว่าขาดการอุปการะเลี้ยงดู ต้องให้เพื่อนบ้านที่ไม่ใช่ญาติทำคำรับรองมาค่ะ
เพื่อยืนยันว่าครอบครัวของลาลาเบลที่ยื่นคำร้องขอความช่วยเหลือในส่วนนี้
ไม่มีอาชีพจริงอันนี้สามารถทำได้นะคะ
สองก็คือจะช่วยประสานกับกระทรวงแรงงาน
ฝึกอาชีพให้กับทางครอบครัวของลาลาเบลเพราะพ่อแม่บอกว่าไม่ได้มีอาชีพทำอะไร
ตอนนี้เสาหลักสูญเสียไปแล้วทางกระทรวงยุติธรรมเลยบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือเดี๋ยวหาอาชีพให้
จะได้สามารถช่วยเหลือครอบครัวได้นะคะ
ส่วนเรื่องของการชนะสูตรศพเพิ่มเติม
ทางครอบครัวของลาลาเบลต้องยื่นคำร้องไปทางพนักงานสอบสวนสนบุคโลค่ะ
เพื่อเคลื่อนย้ายศพมาให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เก็บรักษา
ก็จะให้เขียนคำร้องไว้ที่ศูนย์นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวทางศูนย์ตรงเนี้ย
จะประสานกับทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ให้อีกครั้ง
นี่ก็คือเบื้องต้นที่ทางกระทรวงยุติธรรมจะให้ความช่วยเหลือนะคะ
จากนี้ค่ะก็ช่วงจังหวะที่ทางกระทรวงมอบเงินให้กับครอบครัวของลาลาเบล
ก็ลูกสาวของลาลาเบลก็ไปด้วยวัยสามขวบนะคะ

ก็คุยอะก็ถามว่าเออรู้ไหมแม่อยู่ไหนอะไรแบบเนี้ย

เนี่ยค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ให้กำลังใจ

รู้แค่นั้นค่ะแล้วก็คอยถามถึงตลอดนะคะ
ถามหาแม่ตลอดแม่เบลมาหรือยังแม่เบลมาหรือยัง
โอ้โหพ่อกับแม่ของลาลาเบลบอกว่า

คือสิ่งเดียวเลยที่ทำให้มีแรงสู้ต่อไปในการ
หลังจากที่ผมเคารพศพน้องเสร็จก็ได้มีการคุยนะครับ ซึ่งวันนั้นที่ผมเดินทางไปเนี่ย ผมก็ไปพร้อมกับท่านรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ์ พร้อมกับท่านผู้อำนวยการศูนย์ร้องทุกข์ของกระทรวงยุติธรรม พร้อมกับเจ้าหน้าที่กองทุนยุติธรรม ก็ได้มีการคุยรายละเอียดกับ พ่อแม่ของน้องลาลาเบล จนครบนะครับ แล้วเราก็เดินทางกลับ
พอเดินทางกลับวันนั้นแหละครับคืนนั้นแหละ

ผมไม่รู้ว่าทำไมน้องถึงมา
แต่สิ่งที่น้องมาน้องมาบอกว่าขอบคุณ

แล้วน้องก็บอกว่าผู้ชายทำให้ตาย

แล้วเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าคืออะไร

ขอบคุณก่อนคือขอบคุณเหมือนผมมองว่า
น้องก็คงรู้สึกว่าสิ่งที่เราสื่อไปกับน้องเขาเนี่ย

แล้วก็คงเห็นถึงความตั้งใจของท่านรัฐมนตรี
ความตั้งใจของทุกคนทุกภาคส่วนที่จะช่วยเหลือน้องเขา

ณวันที่น้องบอกเนี่ยยังไม่มีใครรู้เลยว่า

เมื่อวันที่ผมเดินทางไปก็ประมาณ ห้าหก วันที่แล้ว
อันนี้คือในส่วนที่นายสามารถ
เขาบอกว่าไปฟังสวดในงานศพของลาลาเบลใช่ไหม ครับ

ลเนี่ยไปหา เหมือนกับไปเข้าฝันไปหา ใช่ที่เขาพูดเมื่อสักครู่อะ อืม อ๋อเหรอ ตอนที่กระทรวงยุติธรรมไป
แต่สุดท้ายทางครอบครัวก็เลยบอกว่ายังไม่ฌาปนกิจศพนะคะลาลาเบลก็รอจนกว่าคดีจะมีความคืบหน้าแล้วก็ชัดเจนมากกว่านี้ คือทางคดีความความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของลาลาเบลเนี่ยนะครับวันนี้
พลตำรวจตรีสำริทตรงเตาผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด
เพราะว่าตอนนี้ก็ออกหมายจับในน้ำอุ่นควบคุมตัวในน้ำอุ่น

แล้วทีนี้พอสพบางบัวทองได้ขอสาร
และได้ อนุมัติหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีพริตตี้สาวที่ชื่อเดีย

เพราะฉะนั้นตำรวจสนบุคโลที่ทำคดีของลาลาเบล
ก็จะ ประสานไปยังสพบางบัวทองที่ทำคดีของพริตตี้เดียนะครับ
ว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อะไรกันหรือไม่อย่างไร

แต่ก็ต้องรอผลการพิสูจน์อย่างละเอียดจากแพทย์อย่างเป็นทางการด้วย
ตอนนี้ตำรวจได้เร่งรัดไปยังแพทย์แล้วนะครับ
เพื่อให้ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ในการตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานต่าง
โดยเฉพาะสิ่งต่างที่อยู่ตามร่างกายของลัลลาเบลนะฮะ
ยังเหลืออีกสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเสร็จสมบูรณ์
อันนี้ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดบอกนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าผลการชนะสูตรและข้อมูลที่เรานำเสนอคุณผู้ชมนั้น
เป็นเพียงผลการชนะสูตรในเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ
และแน่นอนถ้าสองเรื่องมันเชื่อมโยงกัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการประสานข้อมูลกันทั้งสองพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นตามร่างกายนะครับตามเสื้อผ้าของลาลาเบลนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบแล้วก็เชื่อได้มากน้อยขนาดไหน
แบตเตอรี่หมดไหมใส่แนบแขนดีไหม
มันมีหลายอย่างที่เป็นปัจจัยว่านาฬิกาสามารถทำงานได้แบบมีเสถียรภาพหรือเปล่า ครับ
ส่วนศพของลาลาเบลนะครับวันนี้คุณพ่อคุณแม่นะครับ
ก็ได้ นำไปให้กับทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อให้เก็บไว้ก่อนแล้วนะครับในช่วงเวลาที่อยากจะให้ตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมนะครับ
หลังจากที่สวดพระอภิษฐรรมศพมาแล้วห้าคืนนะครับวันนี้ก็ได้นำศพของลูกสาว
จากวัดสแกงามที่ตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับไปเก็บไว้ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะฮะ
คุณแม่ก็บอกนะฮะคุณแม่บอกว่า ตอนนี้ก็ถือว่าสบายใจขึ้นที่ทางกระทรวงยุติธรรมมาดูแลเรื่องของการฝึกอาชีพให้นะครับ
ทางครอบครัวเองก็ยังไม่เห็นผลการชนะสูตรอย่างเป็นทางการ
ตอนนี้ที่ได้ก็คือข้อมูลจากทางตำรวจ
ส่วนคุณแม่นะครับให้สัมภาษณ์ไว้ในวันนี้ด้วยนะครับ

ใช่ไหมครับแล้วจะเอาความเป็นธรรมให้กับลูกเรา นี่ฮะก็ คุณพ่อคุณแม่ก็ยังทำใจไม่ได้ครับ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวนะ
ใครจะไปเชื่อลูกสาวจะถึงวันเกิดอยู่แล้ว
บอกว่าเดี๋ยวขอไปรับงานที่บ้านนี้หน่อย
งานกลางวันด้วยไม่น่าจะมีอันตรายอะไร

รู้ข่าวอีกทีลูกเสียชีวิต อืมแต่นักกฎหมายหลายท่านนะคะเขาก็เลยมองว่า
เชื่อว่าตำรวจน่าจะมีหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนแต่หลักฐานบางอย่างอาจจะไม่สามารถเปิดเผยได้
สื่ออย่างเราก็อาจจะสามารถนำเสนอได้เพียงเท่านี้ที่เรานำเสนอคุณผู้ชมไป
แต่มันก็มีหลักฐานที่มันชัดเจนจนสามารถแจ้งข้อกล่าวหาผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาได้
คือในส่วนของน้ำอุ่นนะคะอย่างที่บอกว่าหลายคนอาจจะสงสัย
ในเรื่องของการแจ้งข้อหาน้ำอุ่นสามข้อหานะคะทั้งในเรื่องของการกระทำอนาจาร
หรือว่าในเรื่องของการกักขังหน่วงเหนียวเพราะว่าในเรื่องของการกระทำอนาจารย์
หลายคนสงสัยเรื่องพยานหลักฐานก็เพราะว่าผลการชนะสูตรในเบื้องต้น
แล้วก็ภาพที่เห็นที่เรานำเสนอผ่านสื่อก็มีเพียงภาพในงานปาร์ตี้
ที่ลักษณะอบกอดกันนิดหน่อยเต้นด้วยกันระหว่างน้ำอุ่นกับลาลาเบล
มีภาพอีกทีก็นู่นลากเขาอะลากเข้าไปที่คอนโดมีภาพนี้ค่ะ
สิ่งต่างเหล่านี้มันคือเข้าข่ายข้อหาอาณาจารย์เลยเหรอภาพอย่างนี้นะคะ
คือหลายคนเนี่ยที่เขาเขาพยายามหาคำตอบไม่ใช่ว่าเขาเอาใจช่วยน้ำอุ่นอยู่ข้างน้ำอุ่นนะ
เขาแค่อยากรู้ว่ามันมีหลักฐานอื่นเพิ่มเติมอีกไหมเพื่อจะไปเทียบเคียงกับสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ
อย่างนี้ลักษณะแบบนี้ที่คนในบ้านก็พยายามบอกน้ำอุ่นก็พยายามบอกเนี่ย
เขาดื่มเหล้าเองไม่ได้มอม ค่ะ เขายินดีไปกับผมเองเนี่ยแบบเนี้ย แล้วมันไปเข้าเกณฑ์เข้าข่ายยังไง
คือคนกลัวว่าจะไปหลุดคดีไหมถึงเวลาไปชั้นอายการไปชั้นศาล
อย่างนี้ข้อหาเนี่ยมันจะทำให้หลุดได้หรือเปล่าหลักฐานพอขนาดไหน
ส่วนกักขังหน่วงเหนียวเนี่ยภาพที่น้ำอุ่นลากลาลาเบลอุ้มลาลาเบลที่คอนโดมิเนียมของตัวเองเนี่ยค่ะ
มันควรจะเป็นข้อหาอื่นอื่นหรือเปล่าทำไมมันเป็นลักษณะของกักขังหน่วงเหนียว
เช่นถ้าเกิดลาลาเบลเสียชีวิตแล้วก่อนที่จะพาไปถึงคอนโดมิเนียมมันจะต้องเป็นแบบ
ซ่อนเร้นอำพลังศพโยกย้ายศพอะไรอย่างนี้หรือเปล่านึกออกไหม

ใช่ไงแต่ว่าทีนี้ค่ะทนายเจมส์ ทนายนิติธรแก้วโตก็เลยออกมาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่า
ไม่ต้องกังวลข้อหาต่างเหล่านี้ที่ตำรวจแจ้งความดำเนินคดีกับน้ำอุ่น
เชื่อว่าเป็นข้อหาที่ตรงตามพยานหลักฐานและน้ำอุ่นไม่หลุดคดีแน่ไม่ต้องห่วง
ทนายเจมส์บอกแบบนี้ค่ะเพราะพยานหลักฐานต่างมันมีหลายอย่างมาก
กล้องวงจรปิดหลักฐานที่เป็นวัตถุพยานพยานบุคคล
ข้อหาทั้งสามข้อหานี้สมเหตุสมผลแล้วเพราะไม่ว่าน้ำอุ่นจะอุ้มลาลาเบลออกจากบ้านที่จัดงานปาร์ตี้
พาไปขึ้นรถ พาไปที่คอนโดมิเนียม น้ำอุ่นจะอ้างว่า พาไปดูแล
เพราะว่าเห็นว่าเบลเมาพาเบลไปพักเฉยเนี่ยฟังไม่ขึ้นแน่นอน
ทนายเจมส์บอกว่าก็เพราะว่าการพาลาลาเบลไปที่หนึ่งที่ใดในขณะที่ลาลาเบลไม่มีสติสัมปชัญญะ ไม่รู้สึกตัว
พฤติกรรมเหล่านี้ถือว่าเข้าข่ายกักขังหน่วงเหนียวนะคะ เพราะในข้อกฎหมายการพาเบลไปเท่ากับว่าเป็นการทำให้เบลขาดอิสรภาพในการใช้ชีวิต
การที่เบลหมดสติทางกฎหมายถือว่าไม่ยินยอมค่ะนี่มันมีความหมายนัยยะในข้อกฎหมายอยู่
คือคุณจะมาอ้างว่าก็ผมคุยกันไว้ก่อนแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะไปต่อกันที่คอนโดผมอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
เพราะเขาหมดสติแปลว่าเขาไม่ยอมค่ะ

ใช่ไงอันนี้ข้อกฎหมายเขาบอกว่าพฤติกรรมต่างมันมีนัยยะอย่างสมเหตุสมผล
ทนายเจมส์บอกว่าหลักธรรมชาติก็คือถ้าน้ำอุ่นไม่ชวนกินเหล้า
หรือเบลไม่กินเหล้าจนหมดสติครับพอปาร์ตี้จบเบลก็ต้องนั่งรถกลับบ้านตัวเอง
เขาไม่ไปคอนโดมิเนียมของน้ำอุ่นอยู่แล้วนึกออกไหมคะ
ดังนั้นการที่พาเบลไปในลักษณะที่เบลเขาหมดสติอันนี้มันเข้าข่ายกักขังหน่วงเหนียวอยู่แล้ว
ส่วนทีนี้ค่ะข้อหาอาณาจารย์พาไปเพื่อกระทำอนาจารย์
ทางพนักงานสอบสวนเขาดูจากอะไรเขาดูจาก ชุดของเบล
ที่ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ว่าชุดของเบลในบ้านที่จัดงานปาร์ตี้เป็นเดรสสีขาว
ก็คือชุดนี้ แล้วหลังจากนั้นเฟิร์ส ที่เป็นแฟนสาวของในคิว
บอกว่าเห็นว่าชุดเบลโป๊ะก็เลยเอากางเกงขาสั้นสีดำไปใส่ให้ อืม
แล้วน้ำอุ่นก็อ้างว่าเบลปัสสาวะราด แล้วก็เอาเสื้อมาใส่ทับ
ลักษณะแบบนี้ค่ะทนายเจมส์บอกว่าแค่ไปเปลี่ยนชุดให้เขาเนี่ย
มันเข้าข่ายอนาจารย์ค่ะเพราะการเปลี่ยนชุดให้เขาคุณต้องถกเสื้อ
กผ้าถกกระโปรงเขาค่ะ เนี่ยค่ะมันเข้าข่ายอนาจารย์ค่ะ
แม้น้ำอุ่นจะอ้างว่าเบลปัสสาวะราดใส่ชุดต้องเปลี่ยนชุดใหม่มันฟังไม่ขึ้น
เพราะถ้าน้ำอุ่นมีจุดประสงค์ที่จะไม่ฉวยโอกาสหรือไม่ล่วงละเมิดทางเพศ
อุ่นก็คงไม่เปลี่ยนชุดให้เขานึกออกไหมคะครับก็อาจจะไปบอกเพื่อนผู้หญิง
พริตตี้อีกคนที่เป็นผู้หญิงบอกคนอื่นที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ
ให้มาเปลี่ยนชุดให้ และอีกหนึ่งอย่างก็คือเบลอยู่ในสถานะที่ไม่มีสติ
เขาไม่ได้ยินยอมให้คุณเปลี่ยนชุดให้เขา
คือหมดสติเนี่ยเขาไม่สามารถให้ความยินยอมได้ ถูกไหมครับ
โดยที่เจ้าตัวไม่ได้อนุญาตการเอาออกมาเนี่ยนะครับ
จึงให้ความยินยอมไม่ได้ละอันที่หนึ่งอันที่สองเอ่อ
คำถามต่อมาคือน้ำอุ่นใช้สิทธิอะไรไปเอาตัวเขาออกมาจากสถานที่นั้น
คำถามนี้ก่อน เขาไม่มีสิทธิ์อะไรเลย นะครับ
การกระทำของเขาคือเขาต้องการที่จะเอาตัวน้องเนี่ยนะฮะ
ไปทำวัตถุประสงค์ บางประการ ในขณะนั้นหรือณขณะนั้นเนี่ยนะครับ
เอ่อมันมีวิธีอีกตั้งเยอะแยะมากมายที่ที่ที่จะเปลี่ยนให้นะครับ
โดยที่ตัวเองอาจจะให้คนอื่นก็ได้ที่เป็นผู้หญิง อืมนี่ไงแล้วตำรวจก็ย้ำอีกทีว่า
ถ้ามีพยานหลักฐานอื่นอื่นเพิ่มเติมที่สามารถแจ้งข้อหาเพิ่มได้ ครับ
ตำรวจเขาก็ทำค่ะรอก่อนค่ะรอการชนะสูตรขั้นสูงเพิ่มเติม
เพราะฉะนั้นมันดูได้จากเจตนาใช่ไหมเขาเมาขนาดนี้ถ้าคุณมีเจตนาดี
อันดับแรกแน่นอนคุณต้องคิดถึงว่าพ่อแม่ญาติเขาบ้านอยู่ไหนพาไปส่งอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่แบบพาไปคอนโด ถือวิสาสะเปลี่ยนชุดให้อะไรให้
เปลี่ยนชุดอะไรให้คือมันมีทางเลือกอื่นเยอะแยะ ใช่ค่ะ
เรื่องมอมเนี่ยเมื่อวานนี้อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมท่านรองอธิบดีอัยการสำนักงานชี้ขาดคดีอัยการสูงสุดก็บอกนะ
คือการมอมเหล้าเนี่ยจะมาบอกว่าเขายกดื่มเองเนี่ยไม่ได้นะ
แต่เหมือนกับคุณไปชี้ชวนไปบังคับให้เขาดื่มเอาดื่มสิดื่มเลยอันนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายค่ะไม่ใช่ว่าคุณต้องจับแก้วไปยัดใส่นึกออกไหม
เดี๋ยวนี้มีคลิปที่ว่าพริตตี้ที่ว่ามีแบงค์วางแล้วก็มีเหล้าแล้วก็ดื่มเพื่อให้ได้เงินหรือว่ายุให้ดื่ม
อันนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายการมอมนะเพื่อทำให้เขาเสียสติเนี่ยไร้ซึ่งสติที่จะประคองตัวได้
อันนี้ถือเป็นความรู้นะคะเผื่อใครไปเจอเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้คุณไปแจ้งความดำเนินคดีได้เลยนะ
ใช่ไหมเพราะว่าเขาอยู่ดีถ้าคุณไม่ยุเขาหรือไม่หาทางหวานล้อมจนเขาดื่ม

แล้วพอเขาเมาแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ไม่รู้อย่างนี้
จะไปบอกว่าเขาดื่มเองเขาดื่มเองผมไม่ได้มอม

ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันอีกนิดนึงก็แล้วกันนะ
คือพอดีมันมีเรื่องของการสาบานเมื่อวานนี้

ขอให้มีอันเป็นไปโดนหมายจับเลย

ไม่รู้ไม่รู้ ใช่ใช่ เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มัน เออ

ไหนก็ไหนก็เลยลองไปถามจิลก็แล้วกัน
จิลพี่น้องฝาแฝดกับแจ็คอะแจ็คจิลสายมูเตลูอะ
ที่เขามีกุมารทงกุมารทองแล้วเคยออกมาบอกว่าลาลาเบลก็เคยมาหาเขา
บอกว่าให้ช่วยหน่อยเพราะว่าวิญญาณของเขายังอยู่ที่รถคันที่น้ำอุ่นพาเข้ามา
อยากจะให้ทางครอบครัวไปเชิญวิญญาณที่รถคันที่ลาลาเบลถูกพาตัวมาที่คอนโดน้ำอุ่น
เพราะว่าไปเชิญวิญญาณตรงจุดอื่นเนี่ยทำให้วิญญาณของเขายังไม่ได้ไปไหนนะครับ
ทีนี้เรื่องของคนในบ้านปาร์ตี้โซฟาแดง
เจ้าของบ้านพี่น้องสองคนไปสาบานเอาไว้ แล้วไม่รู้พูดจริงพูดไม่จริงอะไรยังไง
เอาเป็นว่าวันนี้ถูกออกหมายจับ ทางจิลเองเขามองยังไง
เดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังดูนะครับ
ตามหลักจิตวิทยานะก็เอาให้พ้นตัวนะครับ
จะจริงไม่จริงเนี่ยไม่มีใครเห็นนะครับ
เพราะว่ามันเป็นการจัดงานปาร์ตี้เป็นงานส่วนตัวนะครับ
ก็เป็นงาน private นะครับ
ส่วนการจะมา สอบทสาบานอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ก็อย่างป้าติ้วกับป้าอะไรก็ยังสาบานกันนะครับ
มันก็เป็นการสาบานเพื่อให้พ้นตัวนะครับ
ตอนนี้ก็โดนจับกันหมดแล้วก็ไปสู้กันในชั้นศาลหรือว่าประกันตัวกันไป
คำสาบานเป็นการเป็นกรรม
คำว่าสาบานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสาบานเพื่อให้พ้นผิด
หรือสาบานเพื่อให้ตัวเอง แสดงความ ชัดเจนแสดงว่าตัวเองบริสุทธิ์ใจนะ
ในการสาบานใครก็สาบานได้
ต้องบอกก่อนผมก็สาบานได้ทุกคนสาบานได้หมดนะฮะ
แต่นิติเวชหลักฐานต่างมันสาบานไม่ได้สิ
อย่างรู้ในด้านนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ช่วยได้ทุกคน
ผมช่วยในบางคนเท่านั้น เพราะว่า เรามันเป็นกิจของมันเป็นเรื่องของโลกแห่งความตาย
เขาก็จะมีคนที่ดูแลของเขาอยู่ ยกตัวอย่างเช่นผีใหญ่ หรือผีที่มีฤทธิ์
เขาก็จะดูแลบริวารของเขา
นี่จิลก็บอกกับคุณลำดวนผู้สื่อข่าวของเราที่ไปถามเรื่องคำสาบาน

คุณลำดวนเขาก็ถามว่าแล้วเมื่อวานที่ออกมาบอกเรื่องลาลาเบลบอกว่าเนี่ย
เขายังอยู่ตรงนี้ในรถคันที่พาเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ออกมาเปิดเผยออกมาบอกข้อมูลกับครอบครัวของลาลาเบล
ชิลบอกว่าลาลาเบลกลับมาสื่อสารกับเขาอีกทีนึงนะ

ค่ะ ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
แต่เรื่องความคืบหน้าของคดีณวันนี้ก็คือเราให้รายละเอียดไปครบถ้วน